ก็เป็นธรรมเนียมช่วงส่งท้ายปีครับ
สมาคมผู้สื่อข่าวแล้วก็ช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
จะตั้งฉายาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ
กลายเป็นธรรมเนียมช่วงส่งท้ายปี
ที่สมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
ได้ตั้งฉายาให้กับสิบนายตำรวจเพื่อสะท้อนการทำงาน
เริ่มกันที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาแม่ทัพศรีกากี
ได้ฉายาพบสายแข็ง
หลังมีกระแสถูกบังคับให้ลาออกเพื่อเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรี
สุดท้ายถูกดับด้วยคำสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีว่า
พบตรท่านนี้ทำงานดีให้อยู่ต่อ
ด้วยพลตำรวจเอกวีระชัยทรงเมตตารองผู้บัญชา
ระดับประเทศมาแล้วหลายคดี

จะทำให้มันจนยิ่งกว่าขอทาน
ผลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ฉายา

จากการกวาดล้างเครือข่าย ไซสนะพ่อค้ายา เสพติด รายใหญ่ คนอย่างนั้นน่ะนามสกุล อย่าลืม อะนะ แต่
ส่วนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโท
ชาญเทพเสสเวทปีนี้ได้ฉายา

พลตำรวจโทจิติรอดบางยาง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองฉายาฉลามตาฟาง
หลังไม่สามารถดำเนินการตามที่ชาวบ้านร้องเรียน
ไม่หลุดโผสำหรับพลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวฉายานายพลศูนย์เหรียญ
หลังเปิดปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายศูนย์เหรียญ
ยึดอายัดทรัพย์สินมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน
สุดท้ายสารอาญายกฟ้องผู้ต้องหาเท่ากับว่า
ที่ทำมานั้นศูนย์เปล่าจึงเป็นที่มาของฉายานายพลศูนย์เหรียญ
Oh no!
ต่อด้วยพลตำรวจตีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบฉายา

หลังเดินหน้าตรวจสอบทุจริตเงินทอนวัด
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาน
ฉายาแมนไทยลีกจากการสืบสวน
กระทั่งจับกลุ่มขบวนการล้มบ่อน

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์
รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาน
ได้ฉายานักสืบโลกลืม
เนื่องจากเป็นนายตำรวจที่อยู่เบื้องหลังการคลี่คลายคดีสำคัญ
แต่ไม่เคยได้ร่วมการแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหา
สุดท้ายพันธุ์ตำรวจเอกภูมินพุ่มพันธ์ม่วง
จากการจับกลุ่มผู้ต้องหาโจรกรรมรถยนต์พยายามหลบหนี
ด้วยการแบกขึ้นมานำตัวกลับไปห้องสอบสวนกองปราบปราม